สำคัญที่จะต้องผ่านรอบแรกไปให้ได้เจอกับเกาหลีเหนือ
ซึ่งต้องการเข้ารอบเช่นเดียวกันสามคะแนนเท่านั้นนะครับ
ทีมไทยถึงจะมีโอกาสในการเข้ารอบแล้วก็ไปลุ้นให้ซาอุ
ไม่ชนะญี่ปุ่นครับติดตามรายงานความเคลื่อนไหวของทีมไทยได้
ก่อนเกมชี้ชะตาในช่วงค่ำวันนี้นะครับซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมือง
ทีมชาติไทยนั้นก็เตรียมให้เจนรบสัมภาวดียืนเป็นกองหน้าตัวเป้าอีกครั้ง
เพื่อล่าตะข่ายเกาหลีเหนือผ่านเข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้ายของศึกฟุตบอล
ทีมชาติไทยชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีครับ เตรียมลงทำศึกชี้ชะตานัดสุดท้าย
ที่จะคัดสามทีมตัวแทนทวีปเอเชียแข่งขันในกีฬาโอลิมปิก สองพันสิบหก ครับ
ก็ได้ให้นักเตะเน้นทำความเข้าใจด้านแท็กติกนะครับ
พร้อมกับเปิดเผยว่าจะต้องโฟกัสไปที่การเอาชนะทีมชาติเกาหลีเหนือให้ได้
โดยไม่สนใจผลการแข่งขันของอีกหนึ่งคู่ระหว่างซาอุดีอาราเบียและญี่ปุ่นครับ
เพราะขอเพียงแค่ทุกคนเชื่อมั่นและเก็บสามคะแนน
ก็มีโอกาสจะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้
ขณะเดียวกันกุญซือทีมชาติไทยได้พูดถึงทีมชาติเกาหลีเหนือครับว่า

ซึ่งก็จะต้องทำทุกวิถีทางเพื่อให้ทีมชาติไทยเก็บชัยชนะให้ได้ครับ
ครับ วันนี้เราซ้อมพวกเราคงเห็นนะบรรยากาศน้องทุกคน
ยังมีความมุ่งมั่นยังมีความกระหายในชัยชนะอยู่
ฉะนั้นพรุ่งนี้ก็ แน่นอนเมื่อกี้ก็บอกน้องไปแล้วว่า
เราทำของเราให้ดีเก็บสามแต้มให้ได้ก่อน
เราไม่ต้องสนใจว่าซาอุกับญี่ปุ่นจะเป็นยังไง
เขาเรียกว่าสร้างผลงานให้กับตัวเองก่อนในอันดับแรกก่อนนะครับ
ฉะนั้นพรุ่งนี้ก็เราก็จะเดินเกมนะครับ
ทั้งลุกทั้งรับอยู่แล้วนะครับก็คงจะไม่ไม่ไม่ไม่รับอย่างเดียวนะครับ
ฉะนั้นเราต้องการสามแต้มในวันพรุ่งนี้นะครับ
ด้านเจนรบสัมภาวดีก็ได้เปิดเผยนะครับว่า

แต่ว่าสำหรับเกมที่จะเจอเกาหลีเหนือนั้น
คงจะต้องเช็คสภาพอีกครั้งหนึ่งครับว่าจะได้หรือไม่
ส่วนตัวถ้าได้รับเลือกเป็น สิบเอ็ด ตัวจริงก็พร้อมลงแข่งขันครับ

แต่ก็ส่วนรวมก็ดีขึ้นมาเยอะแล้วครับ
คิดว่าพรุ่งนี้พร้อมกับการเป็นสิบเอ็ดตัวจริงมากน้อยแค่ไหนหรือว่า
ก็
อันนี้ก็ต้องอยู่แล้วแต่พี่โก้นะครับว่าจะให้เป็นอะไร
แต่ถ้าสำหรับตัวเราก็ต้องพร้อมไปเสมอไงครับผม
งัดทุกวิถีทางที่จะชนะเขาให้ได้ไงครับ
สำหรับ สิบเอ็ด ผู้เล่นทีมชาติไทยที่คาดว่าจะลงสนามนะครับ
จะยึดจากเกมเสมอซาอุดีอาราเบียเป็นหลักนะครับ
ประกอบไปด้วยผู้รักษาประตูสมพรยศ
แบ็คโฟร์จากซ้ายไปขวาคือพีรพัฒน์โนชยา อดิศรพรหมรัก ธนบูลเกษารัตน์และทริสตองโด
กลางรับชยาวัฒน์ศรีนาวงศ์ครับ กลางรุกชนาธิปสรงกระสินธ์และธิติพันธ์พ่วงจันทร์
ส่วนกองหน้ามีปกรณ์แปรมพัก พินโยอินพินิษและอาจจะได้เจนรบสัมภาวดีกลับมาเป็นกองหน้าตัวเป้าครับ
สำหรับไทยจะสวมชุดสีน้ำเงินลงแข่งขันครับ ส่วนผู้ตัดสินคือโมฮัมเหม็ด อามิรุน อิสวานจากมาเลเซีย
นอกจากนี้สมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยเตรียมอัดฉีดเงินรางวัล สาม ล้านบาท หากไทยเอาชนะเกาหลีเหนือได้ และหากเข้ารอบต่อไปก็จะมีเงินรางวัลอัดฉีดเพิ่มเติมครับ
ถ้าพูดถึงประเทศแถบตะวันออกกลางนะครับหลายท่านคงอยากที่จะมีประสบการณ์มาสัมผัสกับการเดินทางไปที่ทะเลทรายสักครั้งนะครับ
ไปติดตามได้จากรายงานของคุณมารีรัตน์เพชรสร้างครับ
มาถึงกาต้าดินแดงแห่งทะเลทรายแล้วหากไม่ได้ไปเยือนคงเรียกว่ามาไม่ถึง
เมซาอิดนั้นตั้งอยู่ในเมืองอันวาคาราซึ่งอยู่ทางตอนใต้ของกรุงโดฮาไปประมาณ ห้าสิบ กิโลเมตร
ที่นี่ไม่เพียงเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยังเป็นเมืองเศรษฐกิจสำคัญ
เพราะเป็นแหล่งที่ตั้งของโรงงานอุตสาหกรรมพลังงานขนาดใหญ่
ทำให้เมไซอีดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่คนท้องถิ่นนิยมมาตั้งแคมป์กัน
มากที่สุดก็คือในช่วงฤดูหนาวตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนจนถึงเดือนมีนาคมของทุกปี
กิจกรรมที่นิยมกันนอกจากการขี่ม้าขี่อูดแล้ว
ที่ทันสมัยขึ้นมาหน่อยก็คือการใช้รถ เอ ที วี หรือรถ โฟร์วีลไดฟ์
ขับขึ้นไปบนเนินทะเลทราย
เที่ยวกันเหนื่อยแล้วนะคะก็ได้เวลาอาหารค่ำค่ะ
วันนี้เราพาไปชิมแมนดี้ สุดยอดอาหารตุรกีที่เป็นที่นิยมอย่างมากในกาตาร์
ลักษณะนั้นเป็นข้าวเสิร์ฟพร้อมกับเนื้อย่างที่มีทั้งเนื้อวัวเนื้อแพะและเนื้อไก่
ทานพร้อมกับผักสด จะให้อร่อยแบบพื้นเมืองนั้นต้องทานด้วยมือเท่านั้นค่ะ
ขอบคุณสายการบินกาต้าแอร์เวย์สผู้สนับสนุนการเดินทางในครั้งนี้
ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
และนี่ก็คือความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยชุดยูยี่สิบสามนะครับและสิ่งที่น่าสนใจ
วันนี้ ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีครับร่วมลุ้นไปพร้อมๆกันครับว่าทีมชาติไทยจะผ่านเข้าสู่รอบ แปด ทีมสุดท้าย
เพื่อเป็นเป้าหมายต่อไปสู่การแข่งขันโอลิมปิกเกมที่ริโอเดอร์จาเนโรได้หรือไม่ครับ
วิรวิทย์เจริญเชื้อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากกรุงโดฮาประเทศกาต้าครับ